ใครที่ตามข่าวเด็กหญิงสามขวบหายจากบ้านที่นราธิวาสไป
ไม่มีปฏิหารมิ้นไม่มีปฏิหารครับคุณผู้ชมครับ
ไปเจอศพของน้องลอยอยู่ในสระน้ำ
แต่ว่าที่น่าตกใจและต้องต้องหาข้อที่จริงคือ ค่ะ
สวมเสื้อนะแต่ไอ้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะ
ซึ่งเด็กถอดเองไม่ได้เนี่ย ไม่อยู่แล้ว

หลังจากที่คุณแม่ประกาศตามหาลูกสาวอายุสามขวบครับหายออกจากบ้าน
ขณะอยู่บ้านกับสามีก็คือพ่อของน้องเนี่ยนะ
ขายของอยู่แล้วสามีก็ออกไปแลกเงินทอนให้ลูกค้า
พอกลับมาเอ้าลูกสาวหายไปแล้วเหตุเกิดตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคม
ล่าสุดตำรวจสภ.ตันหยงนะครับได้รับแจ้งว่า
มีคนพบศพหนูน้อยเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำ
ตรงนี้เป็นทุ่งย่าที่เขาใช้เลี้ยงสัตว์กันห่างจากบ้านที่เกิดเหตุไปประมาณห้าร้อยเมตร
สภาพศพของน้องในนอนตะแคงลอยอยู่ในสระน้ำนะครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาประมาณสองวันแล้ว
เสื้อนะแต่ท่อนล่างเนี่ยไม่ได้ใส่อะไร

พบกางเกงแล้วก็ผ้าอ้อมสำเร็จรูปของเด็กหญิงนะครับ
กองอยู่ที่โคนต้นไม้ห่างจากจุดพบศพไปประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้น
มีร่องรอยการย่ำย่ำย่ำอยู่ทั่วแถวนั้นเลย
เจ้าหน้าที่เก็บรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
นำร่างของหนูน้อยส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาล
นราธิวาสราชนครินทร์นี่พี่คนนี้มาชี้

คือตอนนี้เนี่ยไม่สามารถให้รายละเอียดเกี่ยวกับสภาพศพ มันอยู่ไหน
ว่ามีร่องรอยถูกทำร้ายหรือว่าการถูกล่วงละเมิดหรือไม่
ต้องรอผลชนสูตรจากแพทย์นิติเวศครับ
นายสาและประสิทธิ์ชัยวุฒินะครับ

แถวนั้นไปเจอศพเป็นคนแรกเล่าบอกว่า
เมื่อเช้านี้พี่ผมเอาวัวมาเลี้ยง

ก็ไปบอกพ่อเด็กมาดูซิใช่ลูกไหมเนี่ยใช่ลูกไหม

เขาคิดว่าเด็กไม่น่าจะเดินมาเองได้หรอกครับ

ขณะที่พ่อของเด็กเล่าบอกว่านะครับ
ตอนลูกอยู่บ้านเนี่ยก็สวมเสื้อผ้าครบนะ
แต่ตอนที่ไปเจอศพลูกสาวเนี่ย
กางเกงกับผ้า อ้อม สำเร็จรูป มันไม่อยู่กับตัว ใส่ เสื้อผ้า ครบไหมคะ
ซึ่งเขาบอกว่าลูกถอดเองไม่ได้
ถอดเองไม่ได้ต้องให้พ่อแม่ถอดให้
ตอนยังมีชีวิตอยู่อะนะแล้วที่ตรงเนี้ย
ลูกมาเองไม่ได้หรอก

คุณแม่เล่าบอกว่าลูกเธอเนี่ยเป็นเด็กที่มีพัฒนาการช้า
อายุ สองสาม ขวบแล้วนะแต่ยังสื่อสารเป็นประโยคไม่ได้
แต่ว่าอุปนิสัยก็ล่าเริง
ปกติจะเลี้ยงลูกเองแล้วขายของไปด้วยนะครับ
รู้ว่าลูกหายไปในสี่โมงเย็นแล้ว
ขณะนั้นเนี่ยนะครับแม่ไปตลาดฝั่งตรงข้ามบ้านสูง

อยู่ข้างบ้านอยู่กับพ่อที่ขายของอยู่

พ่อก็ไปแลกเงินจะทอนให้ลูกค้ากลับมาไม่เจอลูกแล้วครับ
คุณผู้ชมฮะคือจุดที่พบศพเนี่ยนะ

มั่นใจเหลือเกินว่าต้องมีคนลักพาตัวลูกไป
ขอให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ครับ